เช้านี้ให้คุณผู้ชมได้ทราบรายงานมาจากหน้าสำนักงานกสทชครับเชิญครับ

ผ่านไปแล้วกว่า สิบแปด ชั่วโมง ผู้เข้าร่วมประมูลก็ยังคงเคาะราคาแข่งขันกันอย่างต่อเนื่องครับ
ซึ่ง ล่าสุดครับอยู่ในช่วงการประมูลในรอบที่ ห้าสิบสี่ ครับราคา สอง ใบอนุญาตอยู่ที่ หกหมื่นสามพันแปดสิบ ล้านบาทครับ
ซึ่งทั้งสองใบอนุญาตเสนอราคามาอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ล้านบาท ซึ่งก็เท่ากันทั้งสองใบอนุญาตตั้งแต่เริ่มการประมูลเมื่อช่วง เก้านาฬิกาของเมื่อวานนี้ครับ
สำหรับการประมูลช่วงที่สองเริ่มขึ้นเมื่อเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาหลังจากหยุดพักการประมูลรอบแรก สาม ชั่วโมงในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาของเมื่อคืนนี้
ตามกำหนดการของกสทชที่วางไว้ครับ โดยเป็นการเสนอราคารอบที่ สามสิบเจ็ด ที่ราคาใบอนุญาตละ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสิบ ล้านบาท
รวม สอง ใบอนุญาต ห้าหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบ ล้านบาท ซึ่งตลอดทั้งคืนผู้ร่วมประมูลทั้ง สี่ รายยังเคาะราคากันอย่างต่อเนื่องครับ
โดยเมื่อประมาณ สี่นาฬิกาที่ผ่านมาเลขาธิการกสทช.ได้ลงมาตรวจเยี่ยมสื่อมวลชนที่มาติดตามรายงานข่าว
โดยยอมรับครับว่าการประมูลครั้งนี้ประเมินได้ยากเพราะมีการเคาะราคาอย่างต่อเนื่อง
และมีการใช้สิทธิ์ไม่เสนอราคาเพียงครั้งเดียวครับ
แต่เชื่อว่าการเสนอราคาในช่วงราคาใบอนุญาตแต่ละใบแต่ระดับ สามหมื่น ล้านบาท
ผู้ประมูลจะต้องคำนวณอย่างรอบคอบ
ระหว่างค่าสัมประธานที่เคยจ่ายเดิมกับราคาใบอนุญาตที่จะต้องประมูล
คาดว่าจะได้ตัวผู้ชนะประมูลหลังช่วงพักการประมูลครั้งที่สอง
ที่จะเริ่มขึ้นในเวลา เก้านาฬิกาของวันนี้ครับ
เขาก็ต้องไปคิดถึงเรื่องเรื่องที่เขาเคยจ่ายค่าสัมประธานเดิม
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผมเคยวิเคราะห์มาของ พันแปดร้อย เนี่ย
ถึงแม้ว่าจะเคาะราคาสูงมันก็ยังไม่เกินราคาสัมปทานเขายังอยู่ได้อยู่
แต่เมื่อไหร่เนี่ยถ้ามันเกินกว่า ค่าสัมปทานที่เขาเคยจ่ายเนี่ย
เขาอาจจะอยู่ลำบากแล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
เขาก็คงต้องไปคิดต้นทุนของเขาในการเคาะ
ในช่วงนี้ผมว่าช่วงสามหมื่นกว่าขึ้นไปเนี่ยเป็นช่วงเป็นช่วงที่เขาจะต้องคำนวณต้นทุนเขาอย่างดีแล้วตอนนี้
ส่วนการดูแลการประมูลช่วงกลางคืนมีตำรวจจากสถานีตำรวจนครบาลบางซื่อ
เข้ามาดูแลความปลอดภัยในพื้นที่สำนักงานกสทชตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ โดยแบ่งเป็นกะกะละ สิบ คน ด้าน
ส่วนด้านสุขภาพมีหน่วยเวชกรฉุกเฉินมาเตรียมความพร้อมในกรณีมีผู้ป่วย หรือให้บริการยาแก่ผู้ที่เข้าร่วมทำงานในการประมูลครั้งนี้ครับ
เบื้องต้นมีการขอยาเล็กน้อยโดยเป็นยาแก้ปวดและยาแก้ท้องเสียเท่านั้นครับ
การประมูลที่ยาวนานต่อเนื่องข้ามวันข้ามคืนและมีตัวอย่างจากการประมูลรอบที่ผ่านมาทำให้การเตรียมความพร้อมของกสทช.ดีขึ้นนะครับ
และก็ลดข้อบกพร่องในเรื่องของอาหารในช่วงกลางคืนไปได้
ขณะที่สื่อมวลชนเองก็ได้มีการแบ่งเวลากันพักผ่อนรองรับการประมูลที่ยังไม่ได้ที่ยังไม่จะรู้ว่าจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ครับ
ไปติดตามรายงานจากคุณพัฒน์สุริยะโชติครับ
การนอนถือเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุดแม้จะต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำ
แต่สื่อมวลชนก็ต่างหาช่วงเวลาชาร์จแบตให้กับตัวเอง
ซึ่งส่วนใหญ่ต่างหามุมสงบในห้องสื่อมวลชน
ขณะที่บางรายก็อาศัยเต็นท์ที่กสทชจัดไว้เพื่อให้พักผ่อนนอนหลับ
แต่รายที่ไม่อยากหลับต่างก็หาวิธีมาแก้ง่วง
ทั้งดูหนัง ฟังเพลง เล่นเกม หรือหาของกินเล่นตามแต่ถนัด
วิธีแก้ง่วงเหรอก็พอดีมีเพื่อนมาก็เมาส์กันยาวเลยค่ะ
แล้วก็มีซื้อของกินมาด้วยก็กินกันยาวเลยอย่างเดียวเลย
เยอะมากเลยค่ะก็มีไข่ตุ๋นมีนมมีนมปังอะไรอย่างนี้

ใช้เวลาช่วงดึกจัดรายการแบบสตรีมมิ่งสดผ่านโซเชียลมีเดียเพื่อแก้ง่วง
แต่นี้เล่นหลายอย่างมันไม่ได้มีแค่ Twitter มี ไลน์ Facebook ใช่ป่ะ
เพราะว่าเบื้องหลังนี่แหละมันเป็นสิ่งหนึ่งที่หลายคนอยากจะรู้ว่า
เขาก็ได้เห็นบรรยากาศที่นอกจากผู้สังเกตการณ์ที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
นอกจากกองทัพสื่อมวลชนแล้ว เจ้าหน้าที่กู้ชีพก็มีความสำคัญที่ต้องเข้ามาดูแลผู้ประมูล
โดยอาศัยโทรทัศน์ที่ติดไว้ภายในรถกู้ภัยเป็นเพื่อนแก้ง่วง
ครับผมก็อย่างที่ที่อยู่ที่รถนะครับคือเราก็มีรายการทีวีที่เราอัดไว้ที่เป็นรายการตลกอะไรที่มันดูแล้วมันมีความสดชื่นนะครับ
เอามาเปิดดูเพื่อว่าจะได้รีแลกซ์แล้วก็ไม่ง่วงระหว่างการทำงานครับผม
แต่ที่แน่นอนที่สุดคือถ้ามาทำงานที่นี่ไม่มีหิวครับ เพราะกสทช จัดอาหารมาบริการอย่างต่อเนื่อง
อย่างรอบดึกช่วงตีสองกว่าๆก็จัดก๋วยจั๊บเจ้าดังจากเยาวราชมาให้รับประทานกันแก้หิว
และก็ไม่ลืมที่จะส่งขึ้นไปให้ผู้ประมูลที่วันนี้เคาะราคากันไม่หยุด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
สำหรับการประมูลยังอยู่ในช่วงการเคาะราคาในรอบที่ ห้าสิบสี่ นะครับ
รวมสองใบอนุญาตยังอยู่ที่ หกหมื่นสามพันแปดสิบ ล้านบาทครับ
ซึ่งในช่วงเวลา หกนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาวันนี้จะมีการพักการประมูลเป็นช่วงที่สองครับ
และกสทช.ก็จะมีการแถลงข่าวอีกครั้งในช่วงเวลา หกนาฬิกาของวันนี้ครับ
ขวัญโมชาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสำนักงานกสทชครับ